ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่
สี่แยกแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง ช่วงกลางวันนี่นะไม่ใช่กลางคืนนะ ค่ะ
รถตู้คันหนึ่งคนขับเมานะฮะ
เมาแล้วขับฝ่าไฟแดง
ไปชนจักรยานยนต์เขาที่เขามาของเขาปกติเนี่ย

นี่ฮะ
หนีไปด้วยนะครับ รถตู้เอาผาดสีดำนะฮะ
ชนจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงแบบตัวเองเนี่ยแบบขับรูดซ้ายมาเลยนะ
ใช่ค่ะ ชนจักรยานยนต์เขานะฮะ
คนขี่นี่เขากระเด็นไปโดนรถอีกคันนึง
ที่จอดอยู่แถวนั้นนะฮะที่ติดไฟแดงอยู่เหมือนกันนะ
แล้วรถตู้คันนี้ขับหนีนะครับทุกผู้ชมครับ
สี่แยกไฟแดงระยองออคิดถนนสุขุมวิทตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เป็นช่วงขาออกเมืองระยองกล้องหน้ารถที่เขาอยู่ตรงนั้นเขา เห็นเหตุการณ์แบบชัดเจน
อันผาดสีดำหมายเลขทะเบียนหกกไก่ถอถุงสามสี่เก้าห้ากรุงเทพเนี่ย
ขับมาเนี่ยทีแรกอยู่เลนกลางเบี่ยงซ้ายกระทันหันฝ่าไฟแดงไปชนเขาแล้วก็หนีไปนะครับ
ไม่สนใจเลยนะฮะโชคดีมากนะครับที่มีรถยนต์ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
สักร้อยสองร้อยเมตรก็ไปทันแล้วก็ปาดหน้าขวางทางเอาไว้
รถตู้เนี่ยยอมจอดนะฮะ คนขับลงมาจากรถพร้อมกับผู้ชายอีกสี่คน ที่นั่งมาด้วยกันนะ
นี่ฮะคนเขาเห็นเหตุการณ์หมดนะครับรถตู้คันนี้นะครับพอลงมากันเนี่ย
หนีเข้าซอยแถวนั้นไปเลยนะครับแถวแขวงการทางระยอง
เหลือคนขับรถตู้คนเดียวนะพลเมืองดีก็ช่วยกันรุมเอาไว้นะฮะ
รอตำรวจมาจับกลุ่ม แล้วคนแถวนั้นบอกว่าสี่คนเนี่ยที่ลงจากรถตู้เนี่ยนะ
ที่เดินหนีกันไปเนี่ยเห็นว่ามีรถเบนส์คันหนึ่งจำสีไม่ได้
มาขับรับไปรับไปสองคน อีกสองคนไม่รู้ว่าไปทางไหนนะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนนั่งมาในรถตู้เนี่ย ก็เขาก็ไม่ได้ทำผิดใช่ไหม
ถ้าจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดก็เขานั่งมาเขาไม่ได้ขับ
คนขับยังอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าก่อนที่จะไล่กันทัน

เพราะฉะนั้นสี่คนนี้คุณต้องไม่หนีไปไหนนะฮะ

ว่าโอ้โหเนี่ยผมพยายามห้ามเขาแล้วว่าอย่าขับเร็วเลยเนี่ย
เมาแล้วก็ยังมาขับอีกบอกให้หยุดมันก็ไม่หยุด
มันยังขับมันก็ดื้อด้านขับแล้วมันก็ฝ่าไฟแดงไปชนเขา
แล้วมันก็ยังดันหนีอีกผมห้ามกันแทบตาย
ดีนะมีคนมาปาดหน้าไว้ทันมันเลยหยุด
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ควรจะอยู่ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

พวกชอบคิดมาก คงไม่มีหรอกนะแบบสลกสลับอะไรที่ขับอะไรกันคงไม่มีหรอก ผมคิดมากไม่ไม่แน่ใจ
ทุกผู้ชมครับนี่ฮะ เหตุการณ์นี้นะครับคนขับรถตู้ถูกตำรวจคุมตัวไปโรงพัก
พนักงานขับรถตู้ของรถ ที่เป็นรถผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ว่าไปดื่มจากไหนมาเนี่ยค้างตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่น่าใช่เนี่ย
ซัดกันตั้งแต่กลางวันเลยเหรอนะ
คนขี่จักรยานยนต์ที่เสียชีวิตชื่อนายนัทพลวรรณศรีอายุสี่สิบหกปีนะครับ
เขาเป็นพนักงานขายของบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ในย่านนั้นนะครับ
เสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังลูกสาวของเขานะ
ลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบสามปีน้องบอกกับทีมข่าวของเราว่า
พอรู้ข่าวเรื่องของพ่อเนี่ยรีบเดินทางจากกรุงเทพมาที่ระยอง
น้องเรียนอยู่ที่กรุงเทพค่ะนะแต่ว่าคุณแม่กับน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเลย
พ่อทำงานระยอง รีบมาเลย มาถึงเนี่ยอยากจะเจอหน้าคนที่ขับรถชนพ่อนะฮะ
แต่ตำรวจไม่ยอมให้เจอไม่รู้ทำไมเหมือนกันอันนี้น้องเขาบอกกับเรานะ
พี่ตำรวจจะชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะครับ น้องบอกว่าอีกสามวันเนี่ยจะถึงวันเกิดของน้องแล้ว
สิงหาคมไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก่อน
นี่ฮะ หลานของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่าน้าชายทำงานที่ระยองมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ
เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับมีลูกสาวสามคนคนเล็กสุดอายุเจ็ดขวบนะครับ
น้าสะพ้ายกับลูกสองคนเนี่ยอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเลยแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ตอนนี้ทางภรรยาก็กำลังเดินทางมาที่จังหวัดระยองอยู่นะครับ เพื่อนร่วมงานบอกว่าเมื่อช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุนะ
ก็ยืนคุยกันอยู่หน้าบริษัทแถวนั้นแหละแถวแยกไฟแดงแถวนั้นเนี่ยเห็นรถตู้เอาผาดสีดำเนี่ยวิ่งผ่านหน้าบริษัทไป
ยังคุยกันอยู่เลยว่าโอ้โหทำไมคันนี้มันขับเร็วจัง สักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถชนกันก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่นัทที่เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันนี่แหละที่ถูกชน อืม
เพื่อนบอกว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนดีมากนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยพี่นัทเนี่ยบอกกับเพื่อนๆน้องๆที่บริษัทนี่นะฮะผู้ตาย คุณณัฐพล
บอกกับเพื่อนน้องที่บริษัทบอกว่าโอ้โหคิดถึงลูกคิดถึงภรรยาจังเลย ช่วงนี้ฝันถึงลูกบ่อยจัง ค่ะ
คุณนัทพลบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านจะไปจังหวัดเลย
ไปหาภรรยาไปหาลูกสุดท้ายฮะเกิดเหตุขึ้นซะก่อนนะครับ
ตำรวจสพเมืองระยองยืนยันว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ
แม้คนขับรถตู้คันก่อเหตุเนี่ยจะเป็นรถตู้ของผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ในระยอง
แต่ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหาไปละสี่ข้อหากับคนขับรถตู้นะครับ
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรแล้วก็เรื่องของเมาแล้วขับด้วยนะครับ
ซึ่งคนก่อเหตุสารภาพทุกข้อกล่าวหาตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะฮะ ค่ะ